หมกฮวกนี่เอาสูตรมาจากพี่ทิศเป้เลยนะเนี่ย

เป็นสูตรจากสังกวงห้องเครื่อง

เป็นลูกออสช่วงนี้น้ำเยอะกบเยอะ ลูกออสเยอะ
เราก็เลยเอามาปรุงอาหารซะหน่อยเผื่อปีหน้าจะได้ไปมาสเตอร์เชฟบ้าง
ต้องมาฝึกปลือกันก่อนนะครับช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องหาอย่างนี้แหละครับ
เพราะว่าช่วงนี้โอ้โหไปไหนมาไหนลำบากฝนก็ตกออกไปข้างนอกเนี่ยโอ้โห
ต้องคิดว่าจะใช้รถหรือว่าใช้เรือดี นะครับฝนตกต่อเนื่อง
แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยก็คาดการณ์ว่าฝนจะตกเยอะแล้วก็ตกสะสมหลายจุดหลายพื้นที่
เมื่อวานนี้มีฝนตกแล้วก็เมื่อวานซืนที่มีพายุลมแรงเข้า
หลายคนก็อินบล็อกมาเห็นข่าวญี่ปุ่นเห็นภาพความรุนแรง
พายุจะมาถึงไทยหรือเปล่า ครับผม ไม่เกี่ยวกันนะครับ
ไม่เกี่ยวกันแต่ว่าเป็นผลเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันเป็นผลพวงแล้วกัน
ที่จะส่งผลต่อเมืองไทยของเราด้วยและหลังจากนี้เป็นต้นไป
ปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดมีพายุช่วงนี้เนี่ยนะครับปกติเนี่ยถ้าเกิดญี่ปุ่นเจอพายุหนักหนึ่งลูกแล้ว
หลังจากนี้พายุโอกาสที่จะเคลื่อนที่มาทางตอนล่าง

นะครับอันนี้ก็คือเป็นลูกสุดท้ายแล้วที่ญี่ปุ่นจะโดน
หลังจากนี้แนวที่ทางพายุก็จะดิ่งลงมาข้างล่างแล้ว
เมืองไทยของเราภาคเหนือภาคอีสานเตรียมตัวนะครับต้องรับมือกัน
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าจากผลพวงของพายุลูกนี้เนี่ยนะครับ
ส่งผลอย่างไรกับเมืองไทยของเรากันบ้างนะครับ
คุณผู้ชมอย่างที่ได้ติดตามข่าวอย่างต่อเนื่องนะครับ
ยุลูกนี้ก็มีการเคลื่อนที่เข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อวานนี้นะครับ

เรื่องของฝนที่ตกอย่างหนักในหลายพื้นที่เลยทีเดียว

พายุที่เข้าสู่ญี่ปุ่นอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง
ทำให้กระแสลมมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ
ก่อนหน้านี้อย่างที่ถ้าหากติดตามกัน
กระแสลมมีการพุ่งขึ้นไปด้านบนนะครับ

กระแสลมก็มีการเคลื่อนที่แบบนี้แหละครับ

ทำให้ความชื้นเข้ามาสะสมเยอะเป็นพิเศษนะครับ

ก็ทำให้มีโอกาสเกิดฝนค่อนข้างเยอะนะครับ
นี่คือการเคลื่อนที่ของพายุตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ

สังเกตว่าพายุมีการเคลื่อนตัว

และเคลื่อนที่เข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นด้วยกำลังของไต้ฝุ่นระดับที่หนึ่งนะครับ
การที่เข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นด้วยกำลังแรงแบบนี้เนี่ยนะครับ

สังเกตว่าพายุมีการดูดเอาฝนรอบเข้ามาสู่ศูนย์กลางหมดเลยนะครับ
จึงทำให้จุดที่พายุไม่ได้เคลื่อนผ่านเนี่ยนะครับ
ก็จะมีฝนน้อยนะครับ

แล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะค่อยเคลื่อนตัวลงทะเลนะครับ

สังเกตว่ามีอีกหนึ่งกลุ่มนะครับเข้ามาปะทะกัน
ตรงนี้เป็นสัญญาณว่าความหนาวเย็นมาแล้วนะครับ
ที่เจอหนักแบบนี้เพราะว่านอกจากจะมีความชื้นที่มา
พร้อมกับพายุลูกนี้คือสีแดงนี่นะครับ
ยังมีตรงนี้ครับคืออากาศเย็น
อากาศเย็นเนี่ยนะครับแผลลงมาแถวบริเวณประเทศจีนฝั่งตะวันตกนะครับ
ก็เอากลุ่มฝนเนี่ยนะครับ กวาดต้อนมาเช่นเดียวกันนะครับ
แล้วก็มาเจอกันตรงนี้พอดีจึงทำให้ความชื้นเยอะนะครับ
จึงทำให้ฝนตกในบริเวณประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ
นี่คือลักษณะการเกิดฝน
สังเกตว่าถ้าหากพายุเคลื่อนตัวค่อยเข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นครับ
เมืองไทยของเราฝนเริ่มกลับมาแล้วนะครับ
ร่องฝนก่อนหน้านี้ไปอยู่บริเวณทางตอนบนนะครับ
ก็จะมีแนวโน้มค่อยเลื่อนต่ำลงมาแบบนี้นะครับ
ซึ่งหลังจากนี้ถ้าหากไม่มีพายุใหญ่แบบนี้คอยดึงฝนกลับไป

เรื่องของฝนที่จะตกอย่างต่อเนื่อง
เพื่อเห็นภาพชัดเจนครับนี่คือสองวันที่ผ่านมา
สังเกตว่าลูกศรขึ้นไปด้านบนแบบนี้
และช่วงที่พายุขึ้นฝั่งนะครับจะสังเกตว่าลูกศรเนี่ย
เบี่ยงเข้ามาตรงแบบนี้มากยิ่งขึ้น
คุณผู้ชมดูสีแดงนะครับคือบริเวณที่มีความชื้น

โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกนะครับ
ภาคใต้หลังจากนี้ฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ทะเลอันดามัน
ฝนก็จะมีการตกกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่ตอนบนของภาคนะครับไปจนถึงตอนล่างเลย นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนหลังจากนี้นะครับก็จะพบว่าสีชมพูครับคือบริเวณที่มีโอกาสเกิดฝนนะครับเป็น
ที่จะต้องเตรียมรับมือครับก็คือบริเวณตอนกลางประเทศนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นแนวร่องฝนใหม่ที่มีการเปลี่ยนมาจากเดิมก่อนหน้านี้
ร่องฝนคือจุดที่ฝนตกหนักเนี่ยไปอยู่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ร่องฝนก็คือจุดที่มีฝนตกหนักตกสะสมเยอะ
ก็จะมาอยู่บริเวณตอนกลางประเทศไทยแล้วนะครับ
ดังนั้นภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่างภาคใต้ตอนบน
คือจุดที่หลังจากนี้ต้องเตรียมรับมือต่อไปนะครับ
ก็คือเรื่องของสถานการณ์ภัยทางธรรมชาติต่างที่จะเกิดขึ้น
หลายจังหวัดก่อนหน้านี้รับไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
เพชรบุรีนะครับหลายพื้นที่ตากแบบนี้เจอไปแล้วนะครับ
แต่ว่าภาคเหนือภาคอีสานก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนกังวลน้ำจะท่วมหรือเปล่า
หลังจากนี้ก็คาดการณ์ว่าปริมาณฝนในบริเวณดังกล่าวจะลดลงแล้วนะครับ
แต่ยังไงก็ต้องติดตามสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
ผมไปติดตามผลการประกอบการของผมก่อนซะหน่อย
จากวันนี้มีงวกแล้วยังมีกบด้วย
นี่อุตส่าห์ไปจับมา

โอ้โหโอ้โห โอ้โห แม่